มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงสายสายที่ผ่านมา
สักประมาณแปดโมงครึ่งช่วงเวลาคนไปทำงานนะคะ
ที่รัชดาพิเศษซอยยี่สิบแปดกลางเมืองเลยนะคะ
คนเดินตกท่อ โอ้โห

ผู้หญิงเป็นพนักงานนี่แหละค่ะสาวออฟฟิศอะไรแบบนี้นะ ครับ
อายุสามสิบเดินมากับเพื่อน อืม ตกท่อแล้วตกลงไป
น้ำมิดหัวน้ำดำน้ำเน่ามิดหัว โอ้โห
แล้วเธอบอกว่ายังดีนะที่ฝาท่อที่หักลงไปเนี่ย
มันไปค้างอยู่ตรงกลางเธอก็เลยยืนอยู่ได้
ถ้ามันไม่ค้างอยู่ไม่รู้จะล่วงหายไปไหน
พอตกลงไปเธอรีบชูมือเลยให้เห็นว่าเออเธอยังอยู่ตรงนี้นะ
แล้วปากท่อมันแคบมากนะ เนี่ยดูสิ
ไม่โดนโครงโดนครูดมาเลยเหรอ เป็นแผลเต็มอะ
เธอก็ล้างตัวข้างถนนกับห้องพักแล้วไปโรงพยาบาล
ฝาท่อมันชำรุดอยู่แล้ว โอ้โหน่ากลัว
แล้วเหยียบปุ๊บหักปั๊บเนี่ยดูสิ
เหยียบฝาท่อนี้น้ำเน่าลึกสามเมตรนะ
กำลังเดินไปทำงานโชคดีมีคนช่วยนะคะ
คนที่ตกท่อลงไปชื่อว่านางสาวเจดนิพิษพวงงาม
อายุยี่สิบสามปีเป็นพนักงานบริษัทเอกชนด้านการขนส่ง
เป็นพนักงานเคอรี่อะค่ะ ครับ
กำลังเดินบนทางเท้าไปทำงานกับเพื่อน
พอมาถึงตรงท่อตรงเนี้ยเหยียบฝาท่อที่ฝามันชำรุดอยู่นะคะ
มันร้าวฝาท่อแตกเธอร่วงลงไป
ลึกสามเมตรน้ำจมมิดหัวค่ะ
เธอก็รีบชูแขนขึ้นมาชูมือเหนือน้ำโบกให้คนช่วยนะ
เพื่อนที่มาด้วยกันก็ตะโกนร้องให้คนช่วย
พี่วินพี่วินพลเมืองดีไปช่วยดึงขึ้นมา
แต่ทีนี้นอกจากตัวเธอเจ็บแล้วนะ

สัมภาระที่ถือมาโทรศัพท์มือถือเอ่ยอะไรเอ่ย
แขนเจ็บขาเจ็บมือไหล่เนี่ยครูด
ลงไปกับขอบท่อปูน คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์นักข่าวของเราก็เลยไปสำรวจท่อนี้นะคะ
ซอยรัชดาพิเศษยี่สิบแปด สำนักงานเขตห้วยขวางนี่
ปิดฝาไว้แบบนี้ ฝาใหม่มาแล้ว ตั้งแต่เที่ยงแล้วอ่า ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณแปดโมงครึ่งคุณศักดิ์สิทธิ์บอกว่าไปคุยกับพลเมืองดี
วินจักรยานยนต์รับจ้างปากซอยที่วิ่งไปช่วยนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าช่วงที่ผู้หญิงคนนี้ตกท่อไปอะ
ไม่เห็นหรอกแต่คนแถวนั้นเนี่ยตะโกนบอกวิ่งไปบอกให้ไปช่วยหน่อย
ก็เลยดึงแขนขึ้นมาช่วยมาได้เพื่อนที่มาด้วยกันกับคนที่ตกลงไปก็ช่วยดูแลกัน
ตามเนื้อตัวของเธอเนี่ยนะมอมแมมน้ำเน่าแบบ
ดูไม่ได้เลยอะน่าเห็นใจมากมือถือก็หล่นหายไปด้วย
มีพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าคนตกท่อผมได้ยินแค่นั้นผมก็วิ่งไปเลย
ไปช่วยเขาขึ้นมาเลยผมก็พยุงเขาขึ้นมา
คือมันลึกเขาผู้หญิงเขาก็ช่วยไม่ได้

ผมอยู่ตรงนี้ว่าผมอยู่ใกล้ผมก็วิ่งไป

เห็นคนเขาบอกว่ามีกินน้ำมีอะไรเข้าไปด้วย

เราก็ไม่อยากให้เกิดหรอกใช่ไหม
สภาพไม่ค่อยดีครับ สภาพชำรุดค่อนข้างมาก

คนเดินไปเดินมาตลอด
ตอนกลางวันวันปกติจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย

คนขึ้นลงรถไฟฟ้าก็อยู่ตรงนี้

เห็นเขามาทำอย่างนี้แล้วรู้สึกไงบ้าง

มันจะได้ไม่ต้องเกิดเหตุการณ์เหมือนเมื่อเช้านี้อีก
ทีนี้ค่ะคำชี้แจงจากทางหัวหน้าฝ่ายโยธานะคะ

ตั้งแต่ค่ำวานนี้
ก็นำกลวยยางไปวางกั้นเตือนประชาชนเอาไว้แล้ว
ตั้งใจว่าจะไปซ่อมตอนเช้าวันนี้

ผู้เสียหายเหยียบฝาท่อแล้วตกลงไปได้รับบาดเจ็บซะก่อน
ทางสำนักงานเขตห้วยขวางรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
บอกว่าก็ช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาล
ช่วยเหลือค่าโทรศัพท์ที่ศูนย์หายเป็นเงินสดสองหมื่นบาทครับ

น้องเขาเดินไปทำงานช่วงเช้าประมาณแปดโมงนะครับ
อันนี้ฝาท่อชำรุดมันชำรุดนะครับ
เขาเดินน้องเขาไม่ได้มองพอดีตอนเช้าแปดโมง
ก็ยุบลงไปตกลงไปในบ่อ
ปรากฏว่าน้องเขาชูมือก็มีคนเห็นก็เลยดึงขึ้นมา
มันมิดหัวนะครับเขาก็เลยดึงขึ้นมา
ดึงขึ้นมาก็ไปอาบน้ำทำความสะอาดเสร็จก็ไปโรงพยาบาล นะครับ
ปรากฏว่ามีถลอกที่แขนน่าจะน่าจะแขนข้างซ้ายนะครับ
ก็มีลำตัวถลอกนิดหน่อยก็แค่ทำแผลไม่มีส่วนใดหักนะครับ
เราก็ได้คุยกับน้องน้องเขาก็มาแจ้งตอนช่วงสักบ่าย

เขาบอกว่าเนี่ยเขาบาดเจ็บตรงนี้นี้ไปรักษามาแล้วที่โรงพยาบาลเปาโล นะครับ
มีโทรศัพท์หายหล่นหายอยู่ในในท่อหนึ่งเครื่อง
งั้นช่วยเหลือน้องเข้าไปสองหมื่นบาท
ถ้าก็แจ้งน้องเขาไว้แล้วทำปคสิบสี่ไว้ว่าได้

ในเบื้องต้นเนี่ยไม่ไม่มีอะไรแบบหนักไม่มีอะไรหนัก
หัวหน้าฝ่ายโยธาสำนักงานเขตห้วยขวางก็เลยฝากบอกค่ะ
ว่าถ้าใครพบเห็นฝาท่อชำรุดเสียหาย

แต่ทางที่ดีก็คือถ้าเจอเนี่ยอย่าไปเหยียบ
ใช่ค่ะแต่แม่ค้าแถวนั้นบอกว่าจริงก็เห็นว่ามันชำรุดอยู่สักพักนึงแล้วอะ

คือฝาท่อใหม่ใหม่ชิดผมก็ไม่กล้าเหยียบนะ

ใช่อ่านข่าวแบบนี้บ่อยเดินเลี่ยงข้ามเอา

ยังใช้ได้อยู่เนี่ยจนปัจจุบันก็ยังใช้ได้อยู่